ติดตามชมข่าวกันต่อนะครับดูเรื่องของทหารใหม่
ใช่พาไปดูหลายจังหวัดเลยนะคะบรรยากาศของทหารใหม่

มีกิจกรรมนะคะอย่างขบวนรถหุ้มเกราะ

เริ่มต้นกันที่แรกนะคะพาไปที่อุตรดิษฐ์
นี่แหละคุณไฮไลท์เลยนะ
ของพิธีต้อนรับทหารใหม่ที่อุตรดิษฐ์
มากันเป็นขบวนรถหุ้มเกราะแล้วก็รถฮัมวี่
แล้วเชื่อไหมทหารใหม่ก็ตื่นตาตื่นใจ
นึกว่าเป็นวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมเป็นวันเด็ก
แล้วเนี่ยค่ะเขามีการคัดแยกทหารใหม่เข้าหน่วยฝึก
ซึ่งก็จะดูแลทหารใหม่เป็นอย่างดี
แล้วก็เน้นย้ำนะคะจะไม่เกิดอันตรายในระหว่างการฝึกอย่างแน่นอน
อันนี้ญาติญาติพ่อแม่ผู้ปกครองก็สบายใจได้นะคะ
แล้วก็ที่ต้องจัดยุทธโปรกรณ์แสนยานุภาพแบบนี้

แล้วญาติทหารใหม่ได้เห็นไงโอ้โหแสนยานุภาพกองทัพ

ทหารที่เข้ามาจะได้ฝึกยุทธปกรณ์แบบนี้

คือเขาก็มีการจัดรถบัสคันใหญ่เอาไว้ให้เลย หนึ่งคันบริการกับญาติๆค่ะ เพราะว่าญาติๆเนี่ยจะได้นั่งรถบัสเนี่ยแหละไปตรวจเยี่ยมโรงนอน ไปดูซิว่าเดี๋ยวลูกหลานครับ
เราเนี่ยพอมาใช้ชีวิตการเป็นทหารเนี่ยจะกินอยู่ยังไงจะกินนอนยังไงเข้าไปดูถึงที่เลย

ไปที่ลบบุรีครับพลตรีวีรยุทธ์อินวร

ตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองลบบุรี

ด้วยการตักอาหารแจกอย่างเป็นกันเอง

แล้วก็ได้พาไปชมสถานที่ต่างนะครับ

สถานที่รักษาพยาบาลยามเจ็บป่วย

ซึ่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับบรรดาผู้ปกครองเป็นอย่างดีนะครับ
ต่อกันเลยค่ะพาไปที่จังหวัดราชบุรีกันบ้างนะคะ
พันตรีสมชัยปานประเสริฐรักษาการศัสดี

เป็นการต้อนรับทหารใหม่แล้วก็ญาติญาติ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการให้โอวาท
วยพรให้ทหารใหม่ที่เข้ารับราชการทหาร
ประสบผลสำเร็จตามความมุ่งหมาย
แล้วก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ตามแนวทาง

ใช่ครับไปดูที่สุราธานีนะครับ

เข้ารายงานตัวทหารกองเกินผลัดที่สอง
จากตำบลทุ่งหลวงอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราธานี
ก็หอบฮิ้วปินโตอาหารนำมารับประทานระหว่างส่งบุตรหลานนะครับ
บรรยากาศเป็นอย่างนี้จริงนะคุณ
ผมเคยไปส่งญาติเป็นลูกพี่ลูกน้องไปเป็นทหารใหม่แบบนี้
ผู้ปกครองเขาก็เอาอาหารมาทานกัน
มาทานร่วมกันนอกจากครอบครัวตัวเองแล้ว

ซึ่งมีญาติเป็นฐานใหม่เหมือนกันก็สร้างความอบอุ่นนะครับ
ซึ่งที่นี่พลตรีมโนธจันคีรีผู้บัญชาการมณฑนฐานบกที่สี่สิบ
แล้วก็นายประเวทไทยประยูนรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานี
เป็นประธานในพิธีรับมอบครั้งนี้นะครับ

ค่ายรัตนพลที่อำเภอคลองหอยโข่งที่สงขลานะคะ
ก็เปิดให้ผู้ปกครองแล้วก็ญาติของทหารใหม่

เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองทหารใหม่
แล้วก็พาผู้ปกครองขึ้นไปดูเรือนนอน
เพราะว่าที่เรือนนอนเขาก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างครบครัน
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดติดเอาไว้ทุกมุมห้องเลย

ให้บริการฟรีกับผู้ปกครองแล้วก็ญาติของทหารใหม่ด้วยนะคะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความอบอุ่น

ให้ผู้ปกครองติดต่อลูกหลานได้ตลอดเวลาด้วยนะคะ
อันนี้ก็สร้างความอุ่นใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะ